อีกหนึ่งคุณแม่นะคะยุ้ยปฐมวัลค่ะมีลูกสาวน้องพรีมใช่ไหม
ไม่เจอเดี๋ยวเดียวตอนนี้น้องพรีมนะคะลูกสาวของพี่ยุ้ยเนี่ยโตเก้าขวบแล้วนะคุณ
แถมยังฉลาดเฉลียวช่างอ้อนอย่างที่คุณตารองบอกเอาไว้จริง
แต่งานนี้จะมีแววเข้าสู่วงการบันเทิงตามรอยคุณแม่หรือเปล่า
แล้วได้ข่าวว่าพ่อโด่งสิทธิพรเนี่ยห่วงมากด้วยเอายากแล้วอีกนะคะ
ไปพูดคุยกับน้องพรีมและแม่ยุ้ยกันหน่อยจ้า
เขาชอบนะคะชอบร้องเพลงแต่แบบการแสดงยังไม่ได้อะไรมากมาย

เพื่อนที่เป็นผู้ชายนี่แบบคุณพ่อว่าไหมคะ
คุณพ่อให้เล่นแหละแต่คุณพ่อจะห่วงแบบว่าห่วงเวลาความปลอดภัยใช่ไหมคะ อืม ก็ต้องห่วงเดี๋ยวคุณพ่อโด่งต้องไว้หนวดแล้วนะ เป็นธรรมดาลูกสาวน่ารัก อีกหน่อยต้องไว้หนวดแล้วแหละนี่เริ่มโตแล้วเผลอแป๊บเดียวเก้าขวบแล้วอะ ไวมากเลยนะคะก็นี่เป็นความความน่ารักเป็นเรื่องราว